ที่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีหลายคนบอกว่าไปที่นี่นะขอพรเรื่องความรักก็ได้ขอพรเรื่องการงานก็ดีก็เลยมีคนไปแก้บนกันค่ะ
เชื่อหรือไม่ว่าการถวายว่าวจะทำให้ความรักของเราสมหวังได้
เจ้าแม่เขาสามมุกเป็นเทพเจ้าแห่งความรักของชาวบางแสน
ไม่เพียงแต่ให้เจอเนื้อคู่ คนที่กำลังมีปัญหาครอบครัวหรือเลิกลากันไปแล้ว ก็ยังกลับมารักกันได้
จะเขียนชื่อคนนั้นลงไปบนว่าวแล้วนำไปอธิษฐานขอพรกับเจ้าแม่ทางด้านใน
ไม่เพียงแต่เรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นคนค้าขาย หรือชาวประมงก่อนออกทะเลก็มักจะมาขอพรเจ้าแม่อย่างเสมอเสมอ
ตามเจ้าของช่องติ๊กต๊อกนี้เลยเจ๊กุ้งไอเลิฟหมูกระทะนะคะพาเราไปมูกันที่ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกค่ะ
ที่นี่เป็นสารเก่าแก่อายุกว่าร้อยสามปีแล้วนะหลายคนคุณคุณอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ชลบุรี
ชนบุรีที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสารเจ้าแม่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเขา
แล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัดชนบุรีด้วย พิกัดอยู่ระหว่างบ้านอ่างศิลาและหาดบางแสน
ที่นี่เขาเอาว่าวมาแก้บนมาถวายเยอะเลยเนอะ เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย
โอ้งั้นเล่า ตำนานว่าวหน่อยไหม มีแต่แต่เล่าไม่ได้เวลามันมันน้อยถ้าเล่าแล้วทั้งรายการก็ไม่หมด แล้วจะ พูดทำไมก็ไม่รู้ นะคะ คนอะมีไหม เอองั้นเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันแต่คนคุณเกิดนะว่ายังไงคนแถวนี้เขารู้กันดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ของการขอพรเรื่องความรักวิธีการก็คือใครที่มาขอพรแล้วนะ
จะต้องนำว่าวมาเขียนชื่อคนที่เรารักเนี่ยลงไปบนว่าวแล้วไปอธิษฐานขอพรกับเจ้าแม่ทางด้านใน
เออแต่บางคนบอกโอ๊ยความรักไม่มุ่ง ยุ่งแต่เรื่องการงาน เออเอายังไงล่ะได้เหมือนกัน เออ
เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าชาวประมงก่อนที่จะออกเรือออกทะเลเนี่ยก็มักจะมาขอพรกับเจ้าแม่เหมือนกัน
จะมาขอจากเจ้าแม่ว่าให้ออกเรือไปเนี่ยได้ปลากลับมาเยอะๆออก เรืออย่างปลอดภัย เออ
ถูกต้องแล้วแล้วนอกจากนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายล่ะค่ะไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ถวายว่าวเลิกกันยังกลับมาได้ เขาบอกบางคนเขา move on แล้วแต่ยัง move on เป็นวงกลม เออดูสิ
วนกลับมาหากันเหมือนเดิมเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
ใครอยากจะไปมูก็ไปตามกันต่อไปดูกันได้นะคะ
คิดซะว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมา แนะนำกันเนาะ ใช่
ถูกต้องเลยนะได้เห็นเรื่องของความเชื่อเรื่องวิถี
เรื่องของการแก้บนแบบ